หนูไม่โกง ถ้าหนูโกงหนูจะไม่โอนจนนาทีสุดท้ายพี่ จนหนูไปเสม็ดหนูจะไม่โอนจนนาทีสุดท้าย ถ้าหนึ่งเดียประกันตัว
ได้ แล้วก็ทรัพย์สินที่ขึ้นไปปอสหรือว่าไปเคลียร์กับทางหน่วยงานทั้งหมดนะคะ เดียจะทรัพย์สินตรงเนี้ย
ดีทยอยให้ทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงทุกคนได้แต่แต่
เดี๋ยวจะบอกเลยนะคะว่าส่วนของตัวแม่ข่ายคุณเป็นแม่ข่าย
ต้องดูแลลูกขายคุณด้วย ไม่ใช่คุณจะโยนขี้เราแล้วเรามั่นใจ
ได้ไงว่าคุณไม่ขายคุณให้เราเต็มที่ คุณอาจจะหมุนก็ได้อะ

แม่ข่ายคำว่าแม่ข่ายคุณอะ
มุติคุณคนฝากคุณห้าล้านคุณ

ถ้าคุณเอาเงินตรงนั้นไม่หมุนทำไงอะ เราจะบอกว่า

แน่นอน เดียไม่รู้ว่า

มติอยากให้เก้าร้อยสามสิบเขาก็บอกว่าเขา
จะให้ อ่าห้าร้อยเพื่อกินเองสี่ร้อยสามสิบเนี่ยพอผลวิตกกัง

กลายเป็นว่าเขาบอกให้ทุกคนมาแจ้งความจับเบียร์ค่ะ
เขาบอกให้ลูกขายเขาอะแม่ขายตัวแม่ขายเนี่ยบอกว่าให้แจ้งความจับเดีย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังตามคดีนี้ต่อนะคะ

คุณภาคภูมิก็รีดข้อมูลออกมาจากแขกรับเชิญเยอะแล้วนะคะ
เรายังตามกันต่อเพราะว่าหลังจากที่จับตัวแม่มณี
แล้วก็แฟนได้ก็ให้ข้อมูลกับหน่วยงาน
หลักจำนวนผู้เสียหายเนี่ยหลายพันคนนะคะหลายพันคน
แล้วก็เข้ารักษณะของคดีพิเศษที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ไม่ว่าจะจำนวนผู้เสียหายหรือว่าจำนวนความเสียหาย

แต่ทีนี้ก่อนที่จะเข้ารายการเราเนี่ยนะคะข้อมูลที่ออกมาล่าสุดก็คือว่า
มีผู้ที่ถูกออกหมายจับเพิ่มขึ้นอีกห้าคนด้วยกัน
ในห้าเป็นคุณแม่ของแม่มณีนะคะ
แล้วก็อีกสี่คนเนี่ยก็ถ้าถามผู้เสียหายก็จะพอจำหน้าเห็นหน้ากันได้
อันนี้เป็นหมายจับที่ข่าวที่ออกมา
เป็นการออกหมายจับที่ขอโดยสพเมืองอุดรนะคะ
และก็นอกเหนือจากนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับผู้เสียหายสองคน
ดิฉันไม่รู้เลยว่าผู้เสียหายสองคนนี้จะ
จะเข้าลักษณะแม่ข่ายของแม่มณีได้ไหม
เพราะว่าการที่แม่มณีเปิดประเด็นมาบอกว่าอ้าวก็จะไม่โลภ
หรือว่าถ้าไม่ได้เอาไปแล้วมาแบ่งไว้ที่ตัวเองเยอะ

คือลักษณะของคนที่จะโดนเหมือนแม่มณีด้วยเนี่ย
คือคนที่ถัดลงมาจากแม่มณีอีกกี่ชั้นนะคะ
และนิยามแบบไหนที่จะเข้าว่าต้องโดนด้วย
โดนเหมือนกันข้อหาเหมือนกันเรียนไม่ทราบเลย
วันนี้สองท่านจะมานั่งคุยกับเราในรายการ
ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าข้อมูลจากสองท่านที่ว่านี้เยอะมาก

แล้วก็ข้อมูลว่าตกลงเขาอยู่ในฐานะไหนกันแน่
และคนที่จะบอกเราได้เบื้องต้นก็คือทนายเจมส์นะคะ
ว่าตกลงคนที่คิดว่าตัวเองคือผู้เสียหาย
ตกลงจะเข้าสู่ผู้ที่ต้องเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยหรือเปล่า
ลักษณะแม่ขายไหมไปร่วมกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ
รู้อยู่แล้วก็ร่วมกับเขาต่ออีกต่อหนึ่งหรือเปล่านะคะ

คือคุณหยกแล้วก็คุณนุ่นสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

เหมือนจะจบแต่ไม่จบหลังจากได้ตัวใช่ไหมคะ
แล้วก็ตอนนี้ดิฉันไม่รู้จะใช้ไม่รู้จะใช้ตัวเลขไหนที่จะบอกว่าผู้เสียหายมีจำนวนเท่าไหร่
ไม่รู้จะใช้ตัวเลขไหนแต่ว่าหลักนะเป็นพันนะคะ
สุดท้ายแล้วทั้งหมดที่ไม่ว่าจะแจ้งที่ใดก็แล้วแต่นะคะ
ทีนี้คนที่โดนอยู่ตอนนี้มีสองแล้วบวกอีกห้าที่เราทราบข่าวพร้อมกันนะคะ
ทีนี้สองท่านเอาสองท่านนี้ก่อนถามทนายเจมส์ถามต่อหน้าเลยนะคะ
ว่าสองท่านที่คิดว่าตัวเองคือผู้เสียหายแต่ถ้าพอสาวไปเรื่อยสาวไปเรื่อย
เข้ารักษณะคนที่จะโดนเหมือนแม่มณีหรืออาจจะโดนด้วย
แต่แค่ข้อหาน้อยกว่าแต่ว่ายังไงก็ต้องโดนด้วยไม่ใช่แค่ผู้เสียหาย
คืออย่างนี้มันนิยามกันยังไงว่าใครจะโดนบ้างคะ?

ดูพฤติการก่อนแล้วก็ส่วนแบ่งที่ได้รับนะครับ
ซึ่งน้องสองคนนี้ อย่างน้องคนนี้นะครับ อ่า
นุ่น น้องนุ่นนะได้เงินมานะครับแล้วเขาก็เอาไปลงทุน

นะครับ กรณีอย่างเงี้ยเขาเป็นผู้เสียหายละนะลงทุนเงินตัวเองเท่าไหร่อืม
เงินตัวเองหกหมื่นแล้วเงินที่เขาฝากมา
เขาฝากก็ประมาณเอ่อสามล้านกว่าบาท สามล้านกว่าบาทนะครับ
นี่ถือว่าเขาลงทุนเขาคือผู้เสียหายหกหมื่นบาทด้วย

คราวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลายกรณีนะครับ
ที่อาจจะตกไปเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุน
นะครับอย่างเช่นตัวการเนี่ยคือจะเป็นคนที่ร่วมหัวจมท้าย
มีการวางแผนมีลักษณะของการแบ่งหน้าที่การทำ

นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือ อืมอืมค่ะ

แต่โกงต่ออีกหลอกต่ออีก

เอามาถมความเสียหายของตัวเองไง
เรียกว่าอะไรตัวการร่วมเหรอหรืออะไรหรือจะเรียกอะไรนะ
อันนี้ก็ก็คือว่ารู้แล้วว่าธุรกิจตัวนี้ไม่มีอยู่จริง
แต่จำเป็นต้องหลอกต่อเพื่อที่จะเอาเงินกองนั้น
ชดเชยความเสียหายของตัวเองที่ตัวเองได้ลงไปในกองใหญ่
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราพูดถึงแชร์ลูกโซ่
คือคนที่โดนจะเป็นคนเดียวเลยที่หัวเรือ
บนหัวอาจจะมีสามสี่คนหรือใดก็แล้วแต่
แค่กลุ่มนั้นกลุ่มเดียวหรือถัดลงมาชั้นหนึ่งโดนด้วย
คืออย่างที่ผมบอกไงว่าต้องต้องไปดูพฤติการของเขาก่อน
อย่างเช่นลงพันหนึ่งแล้วก็โอนไปพันหนึ่ง
แล้วได้ส่วนแบ่งกลับมาแล้วอันนี้ไปแตกต่อ
แต่ถ้ามีลักษณะพิเศษอย่างเช่นได้มาพันหนึ่งหักไว้เลย
แล้วค่อยโอน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปที่แม่แม่ขายแม่ทีมเอาตัวใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีอย่างนี้ถือว่าเขามีข้อตกลงพิเศษละ
ที่อาจจะทำให้เห็นหรือเชื่อมโยงได้ว่า
เขาน่าจะมีหน้าที่หรือเป็นการร่วมหัวจมท้ายกัน
ระหว่างคนที่กระทำความผิดคนที่หนึ่ง
ไม่งั้นข้อตกลงแบบนี้จะตกลงกันไม่ได้มันผิดปกติไง
คืออย่างนี้นะคะเวลาเราพูดถึงความเสียหายที่มีจำนวนผู้
ใช้คนกลุ่มเดียวก่อนคือเรียกว่าผู้เสียหายก่อนเนอะ
เวลาที่มีคนจำนวนหลายพันคนนี่มันนิยามลำบาก
ซึ่งอันนี้พี่คนนอกใช่ไหมคะเอาถามนุ่นก่อน
นิยามกันลำบากไหมข้างในว่าแบบไหนร่วมด้วยรู้เอาด้วย
หรือแบบแบบไหนไม่รู้แหละเห็นเขาทำมาก็ทำต่อ
หรือแบบไม่รู้เลยให้ไปแล้วก็หวังจะได้ตังค์

กรณีของหนูนะคะ ก็คือว่าหนูจะดูแล้วหนูจะบอก
คือญาติพี่น้องว่าดูสถานการณ์ก่อนนะ
เหมือนเดือนนี้หนูบอกว่าออมแค่นี้ก่อนนะ
เพราะว่าเขาเลื่อนระยะเวลาออกมา
ก็คือว่าเดือนนี้หนูกล่าวว่าหนูจะเก็บขึ้นแล้ว

ใช่ค่ะก็คือว่าเราจะหยุดเล่นแล้ว
แล้วทีนี้ก็คือมันไม่ทันแล้วไงคะคือว่า
ก็เหมือนว่าเขาบอกว่าเลื่อนเลื่อนไปสามสิบสองวัน

จนมาล่าสุดสี่สิบห้าวัน แล้วก็ไปเลยค่ะ

เฉพาะตัวนุ่นนุ่นเอกใจตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ?
หนูเอกใจเอาจริงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเริ่มช้าแล้ว
เริ่มช้าแล้วแล้วหนูก็ได้บอกญาติพี่น้องว่า
อย่าอย่าเพิ่งใส่มานะ หยุดก่อน
มันมันเป็นครั้งแรกที่ช้าสำหรับนุ่น

ก็ช้าปกติเขาก็จะช้ามาแค่คืนนึงอย่างนี้ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือว่าขอเลื่อนไปเลย

แล้วที่เขาขอเลื่อนนุ่นเนี่ยเขาเลื่อนออกไปกี่วันคะ
เลื่อนจริงก็มันสามสิบห้าวันนะคะ
อ๋อเหรอเวลาเขาเลื่อนกันยาวอย่างนี้เหรอ เขาเขา
เขาเลื่อนอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็มาสี่สิบวันค่ะ
ก็ใช่ค่ะเพราะว่าหนูก็เริ่มมันไม่ใช่แล้วไง
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ตอบทนายเจมส์ค่ะ
ของหนูเองอะค่ะในส่วนตัวหนูเองมีเงินหกหมื่นหนูก็ลงไป
วันนี้หนูลงไปหกหมื่นบาทแล้วก็ถัดไปวันถัดไปก็จะเป็นของญาติพี่น้อง
อาจจะสองสามแสนมีวันหนึ่งก็สี่แสน ค่ะจนหนูหนูโอนไปให้เขา ถึงวันที่ยี่สิบ อืม อืม
วันที่ยี่สิบหนูก็กล่าวว่าเขายังไม่ไปไหนเพราะว่าเห็นเขาไลฟ์สดอยู่
หนูก็ยัง เชื่อมั่นอยู่ว่าก็คือเงินยังไม่ได้นะคะแต่ว่าโอนทับไปอีก อืม อืม
ใช่ค่ะก็คือว่าเขาขอเลื่อนไงหนูคิดว่าสี่สิบวันรอได้อยู่แล้ว
อืม อืมหนูก็เลยแบบเอาทองเอาอะไรไปขายให้ญาติพี่น้องก่อนแบบ
คือแบ่งที่ว่าเราบอกว่าเราจะให้ นั่นแหละ
หนูก็เลยเอาของหนูออกไปก่อน นุ่นลงลงกับที่นี่มาตั้งแต่เดือนไหนคะ
น่าจะสี่เดือนนี้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ สี่เดือน มันได้เยอะใช่ไหม
มันก็ที่แรกหนูก็ใส่แค่พันสองพันแค่นั้นนะคะ เออตอนแรกเอะใจไหม
มันมันยังไงนะมันจะยังไงนะมันเอกใจไหมตอนแรก คือว่าเราเห็นโปรไฟล์เขา
เราก็ไม่คิดอยู่แล้วค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะ เออใช่ ใช่ไหมคะ
คือสิ่งต่างที่เราเห็นเนี่ยมันแหมมันน่าจะยากนะ
น่าจะใช่คนนี้นะที่จะทำเราเนี่ยนะใช่ค่ะเพราะว่าเราเห็นแบบ
เขามาไกลมาก ใช่อย่างหนูเป็นคนปกติถ้าหนูมาไกลขนาด
หนูก็ไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นอย่างนี้
เออไม่ทำหรอกใช่ไหม อ่า ไม่ทำหนูไม่ทำหนู ก็อาจจะแบบ
เพราะฉะนั้นของนุ่นเนี่ยสี่เดือนใช่ไหมคะ สี่เดือน ค่ะสี่
แต่หนูเริ่มเอกใจต้นเดือนนี้ใช่ไหมเออต้นเดือนตุลาใช่ไหม
วันที่สิบเอ็ดอะป่ะ ประมาณ นั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตุลาตุลา
ของตัวหนูเองเนี่ยประมาณหกหมื่นแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าตุ้มเดียว
หนูก็ค่อยค่อยส่วนของญาติก็อาจจะมีบ้างครั้งละเป็นหลักแสน
หลักแสนส่วนใหญ่ก็คือเดือนนี้เดือนแรกเลยของญาติหนูอะ
แต่หนูเล่นมาพันสองพันแต่ว่ามันหนักเดือนนี้ก็คือ
ญาติทุกคนยังไม่เคยลงนะคะแต่ว่า เดือนนี้มากันทุกคนเลย
แบบญาติพี่น้องป้า ใช่ค่ะ อ่า ทีนี้นะคะคืออย่างที่ทนายเจมส์บอก
คืออย่างของนุ่นส่วนตัวน่ะหลายครั้งรวมแล้วประมาณหกหมื่น
ส่วนสามล้านที่ว่านี่คือของญาติพี่น้อง ใช่ค่ะ
ลักษณะที่หนูทำคือหนูเอาทั้งของหนูและของญาติ ใช่ค่ะ
ลงได้มาก็แบ่งตามส่วนที่ลง
อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้จะไม่ได้เข้ารักษณะที่ทนายเจมส์บอกใช่ไหม ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือในการกระทำผิดของแม่ขายใหญ่
อ่า เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่เขาใช้บอกว่าเฮ้ย ช่วยไปป่าวประกาศ
ช่วยไปปากต่อปากให้หน่อยว่ามีการลงทุนลักษณะนี้อ่า
เรียกง่ายก็คือช่วยไปหลอกคนอื่นแทนอะ อ่า
แต่อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกหรอกเพราะว่าคือเราได้นี่เราได้ก็เอาของคนอื่นมาด้วย
แต่ไม่ใช่เข้ารักษณะว่าฉันได้ฉันแบ่งไว้ก่อนแล้วอะอันนี้นะ
อันนี้ไม่เข้า อันนี้ยังไม่เข้าครับอันนี้ยังห่างยังห่าง
หยกฟังมาก่อนหยกเข้าไหมหยกต้องไม่เปลี่ยนข้อมูลนะลูก
ไม่เข้าค่ะ ไม่ เข้า คืออย่างนี้ที่ ต้องถาม ต้องถามกันต่อหน้า
เพราะว่าพอเขาเปิดประเด็นนี้มาทุกคนจะโดนรีดหมดแล้ว

ไม่ก็เหมือนกันค่ะถ้าลูกค้าออมเงินขึ้นมาเท่าไหร่
ส่งต่อภายในวันก็เท่ากับที่ลูกค้าให้หนูมาเลย
ไม่มีแบบว่าหักไว้ก่อนแล้วค่อยส่งไปออมแบบนี้

หยกหยกอยู่ในนี้มากี่เดือนแล้วคะ

แล้วหยกลงไปเท่าไหร่เฉพาะส่วนตัวของหยกคะ
ของหยกสามแสนแล้วมีของคนอื่นอีกเยอะไหม
แสนอันนี้ของญาติญาติพี่น้องหรือว่าของเพื่อนฝูงคะ
ของมีเพื่อนสนิทมีน้าสาวมีน้าชาย
แล้วก็มีพี่ชายค่ะที่รวมกันค่ะ
คือเวลาอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่นุ่นบอกของตัวเองหกหมื่น
แปลว่าคือหกหมื่นเนี่ยคือนับในกรณีที่ยังไม่ได้คืนใช่ไหมคะ?

ก็มีได้ค่ะ แต่ว่าหนูลงแค่พันสองพันอย่างนี้ อ่า
ก็จะได้คืนมาแค่หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วก็จะเป็น ของญาติพี่น้องอ่าเก้าสิบสาม เปอร์เซ็นต์
ที่เขาลงอาจจะแสนนึงแล้วก็ได้กลับมา
อันนี้เราพูดตัวเลขกันเพียวของตัวเลขที่ลงไป

แต่ว่าก่อนอันนี้ได้แล้วมีใช่ไหมคะ

ก็คือไม่เอาดอกที่เคยได้มามา
คือหนูพูดพูดยังไงเหมือนแบบเอาดอกที่เคยได้มาทั้งหมด

ดอกเบี้ยที่เคยได้มาเหมือนหนูคืนเขาไปหมดอะ
พูดง่ายก็เนี่ยยังติดลบอยู่เก้าแสนบาท
โดยเป็นของหนูสามแสน ใช่ไหมคะ ของ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

ก็เริ่มต้นตอนนั้นสี่หมื่นค่ะเดือนพฤษภา
ลงคนเดียวโดยที่ยังไม่ได้ชักจูงใครมา
เพราะว่ารักษณะคืออยากทดลองเองก่อน
ปาร์ตแรกสี่หมื่นเลยเหรอ สี่หมื่นค่ะ
จะไปรู้จักเขาอะไรไงทำไมฟับแรกสี่หมื่น
ก็ดูจากที่ว่าเขาไปจัดปาร์ตี้ที่เขาใหญ่
รวมกลุ่มคนที่เคยลงทุนมาก่อนหน้าเรา
มีกลุ่มคนที่เคยได้จริงหลักล้านหลักแสนเขาก็ได้กันมาก่อน

เพราะว่าสองเดือนก่อนหน้านั้นส่องเฟสเขาทุกวัน
จนมั่นใจว่า ทุกคนได้จริงเขาไม่ โกง อืมอืม อืม
แล้วก็เห็นพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขามันดีขึ้น
พัฒนาการของเขาแบบชีวิตดีมากเลยแบบ

แล้วหลังมาอีกถัดมาอีกเดือนนึงก็ซื้อบ้านเงินสด
ซึ่งคนธรรมดาอย่างเราคงจะเป็นไปไม่ได้
ที่จะซื้อรถและซื้อบ้านติดกันภายในสองเดือน

หยกก็เลยมั่นใจในตัวแม่มณีว่า
เขาต้องพาเราแบบไปมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนเขาแน่ๆอะไรแบบเนี้ยหยก
หยกจ๋าก่อนที่หยกจะลงครั้งแรกสี่หมื่นที่เดือนพฤษภาคม

ใช่ก่อนสองเดือนนั้นรู้จักก่อนหน้านั้นไหม

แต่เราเป็นผู้ติดตามเขาคนนึงค่ะ
เป็นผู้ติดตามเพราะว่าเขาขายเสื้อผ้าเด็ก

นุ่นก่อนที่จะเริ่มเดือนตุลาต้นเดือนนะคะ
ก่อนหน้านี้ได้ส่องเขาเหมือนหยกไหมส่องก่อนไหม
เพื่อนในเฟซบุ๊กเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้เห็นนานไหมก่อนตัดสินใจลง
คือเห็นก็คือว่าหนูอุดหนุนเสื้อผ้าเขา

ก็เห็นว่าเขาไปทำอะไรมาทำไมรวยจัง

เพราะว่าเขาก็แบบออมเงินออมทอง
อยู่เขาก็แบบซื้อบ้านสามสิบล้าน
แล้วก็โอ๊ยแล้วเราก็ไปส่องดูไล่ดูคอมเมนต์ ก็เห็นเอ้า อืม

ไม่สามารถพูดเหมารวมได้ทั้งหมดนะคะแต่บางคนที่เข้าไปรู้ค่ะรู้รู้ว่าเสี่ยงแต่คิดว่าออกทัน ไม่ใช่ไม่รู้นะคะคิดว่าออกทัน
เขาก็ได้กันทำไมฉันจะอยากได้ไม่ได้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอีท่าไหนออกไม่ทัน
มันไปมันไปยังไงนี่ส่องมาตั้งหลายเดือนกว่าจะลงเขาเป็นหลักหมื่น

เราคุยกับผอปิยะสิริวัฒนวรางกูลค่ะผอสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจอมขวัญครับ ผู้ร่วมรายการครับ ค่ะ ค่ะ
ขอชี้แจงว่าปัจจุบันเนี่ยได้ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้อนุมัติเป็นคดีพิเศษแล้วครับ
ค่ะทีนี้คือตอนนี้พออนุมัติเสร็จแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่จะเคลื่อนไหวหลังจากนี้ต่อไป

แล้วอย่างช่วงเนี่ยค่ะก่อนเข้ารายการที่มีข่าวออกมา
ว่ามีการออกไม้จับเพิ่มเติมใดก็แล้วแต่นะคะ

อันนั้นเนี่ยคือแต่ละสถานที่ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเอง

มีการมีข้อตกลงนะครับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ว่าการดำเนินการใดทางคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

วันที่สิบห้าเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะรวบรวมสำนวนนะครับทั้งหมด
ส่งมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
เพราะฉะนั้นก่อนสิบห้าเนี่ยก็ทำได้

ใช่ครับเราก็จะมาดู สำนวนที่ทางสำนักตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการ
แล้วก็ประกอบกับของเราเนี่ยนะฮะดูว่ามันไปทางทิศทางเดียวกันหรือไม่
มีอะไรต้องเพิ่มเติมมีอะไรที่ต้องสอบเพิ่มหรือสืบสวนเพิ่มครับ
ค่ะผอค่ะคือจนถึงตอนนี้นะคะ
คือดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะใช้ตัวเลขไหนว่า
ผู้เสียหายมีจำนวนเท่าไหร่และมูลค่าความเสียหายมีเท่าไหร่คะ
จนถึงตอนนี้ปัจจุบันที่รวบรวมได้นะคะ
อย่างนี้นะฮะในข้อที่จริงในเบื้องต้นเนี่ย
ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผู้เสียหายเนี่ยน่าจะมีทั้งประเทศไม่ต่ำกว่า สามพัน ราย

ส่วนมูลค่าความเสียหายเนี่ยเอ่อเนื่องจากอย่างนี้ฮะ
ผมต้องขออนุญาตชี้แจงว่าผู้เสียหายโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ระบุตัวเลขความเสียหายเนี่ยเฉพาะส่วนที่ตัวเองลงทุน
และส่วนที่บวกกับส่วนที่ตัวเองคิดว่าจะได้กำไรด้วย

หมายความว่าตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยมันต้องผ่านการสอบประคำนะฮะ
แล้วดูพยาหลักฐานว่าได้ลงทุนไปเท่าไหร่

ได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ด้วยนะครับ
แล้วจริงเวลาสมมุตินายกรนะคะสมมุตินายกรเนี่ย

เวลาที่จะให้ข้อมูลเขาจะต้องบอกแค่เงินที่เขาลงทุนไป
หรือว่าคาดการณ์ของกำไรที่จะได้มาด้วยคะ

จริงแล้วเนี่ยเขาจะต้องบอกถึงพฤติกรรม

จนกระทั่งการลงทุนในครั้งแรกหรือกี่ครั้งก็ตามนะฮะ
แล้วก็จะต้องแจ้งถึงผลตอบแทนที่ตัวเองได้รับมา
พูดง่ายๆเหมือนแบบการหักลบทางบัญชี
ว่าลงทุนไปเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
อันนี้ยังไม่นับกับสิ่งที่บุคคลใดคนหนึ่งไปชักชวนนะฮะ
แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์จากเอ่อการชักชวนขึ้นมานะครับ อ๋อ
ครับ อุ้ยแล้วจะมีคนกล้าบอกเปอร์เซ็นต์จากการชักชวนเหรอคะ

โดยส่วนใหญ่หรือกรณีนี้คุณจอมขวัญลองดูนะฮะ
ยังไม่มีประชาชนผู้เสียหายคนไหนบอกเลยฮะ

ทุกคนบอกตัวเองเป็นผู้เสียหายหมดเลยครับ

และเราและเราก็ชินและเราก็ค่อนข้างจะชิน
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ลงทุนนะฮะ
อันนี้เรามีกรรมวิธีในการตรวจสอบฮะ
เนื่องจากว่าอย่าลืมว่าในการสอบปากคำ
สมมุติว่าสักสามสี่พันรายเนี่ย
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาต้องแจ้งแน่ว่าเขาลงทุนผ่านใคร
เพราะฉะนั้นการปกปิดมันย่อมกระทำได้ยาก
สอดคล้องกับเส้นทางการเงิน ที่วิเคราะห์คู่กันค่ะค่ะ

โอ้โหพอค่ะอย่างนี้ถ้ากว่าจะจบนี่
สมมุตินะคะประมาณเอาสามพันถ้วนก่อนสามพันคนเนี่ยนะคะ
กว่าจะจบปีไหนคะเนี่ยกว่าจะสอบกันเสร็จ

การสอบปากคำจำนวน สามสี่พันรายนะฮะ
เราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะฮะ
โดยกำหนดระยะไว้ไม่น่าเกินสิบสองวันฮะ
คะใช้หน่วยงานไหนบ้างคะท่าน
คืออย่างนี้ครับเรามีการนอกจากเราส่วนที่กำลังกับหน่วยนอกแล้วเนี่ย
แต่จริงนะในลักษณะของการสอบปากคำเนี่ย
เราแต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยในกรมสอบสวนคดีพิเศษ
โดยนำกองคดีต่างๆเข้ามาเป็นพนักงานสอบสวน
แล้วก็เรานำพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ
ที่สังกัดอยู่ในภูมิภาคของกรมสอบสวนเนี่ยจำนวนสิบแห่ง

เพราะฉะนั้นประชาชนจะสะดวกนะฮะในการที่จะเข้าไปให้ปากคำ
โดยไม่ต้องเดินทางมารวมกันที่ส่วนกลาง
เข้าใจค่ะทีนี้ค่ะพอมีสองสามประเด็น
คือประเด็นแรกก่อนคือสอบปากคำเนี่ย
คือต่อให้นะคะต่อให้พยายามหลบเลี่ยงความผิดในกรณี
เป็นแม่ขายเอากำไรกับเขาด้วยแล้วค่อยไปอีกต่อนึงเนี่ย
คือยังไงเนี่ยการสอบปากคำมันจะเวียนมาหาข้อเท็จจริงเอง
คือว่ามันไม่ใช่ว่าสามพันคนมันจะหลบได้ซะทุกคนถูกไหมคะ

ไม่ได้ครับเพราะว่าเส้นทางการเงินก็บอกชัดเจนครับ

ทีนี้ข้อสองค่ะลักษณะไหนที่เข้าว่า

แต่ว่าเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาในความผิดแชร์นี้ด้วยคะ
คืออย่างนี้ลักษณะมันจะต้องแบ่งเป็นว่าตัวการเนี่ยนะฮะที่ที่กระทำความผิดเนี่ยนะฮะเป็นส่วนหนึ่งก่อนนะฮะ
ลักษณะของสมมุติว่าตัวการต้นที่เริ่มต้นในการดำเนินการกระทำความผิด
ในการลงข้อมูลนะครับ
ผู้ใดเป็นคนที่ให้ใช้บัญชี
ผู้ใดเป็นคนที่รับหน้าที่ในการโอนตังค์หรือจ่ายตังค์
อย่างนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกก่อนที่จะโดนโดนดำเนินการไปในการแจ้งข้อเก่าหา

คราวนี้ส่วนในส่วนสำคัญที่ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ต้องใช้ความละเอียดเนี่ย
ก็คือการพิจารณาว่าบุคคลใดเป็นผู้เสียหายด้วย
และทำให้บุคคลอื่นเสียหายด้วย
อันนี้ต้องมาดูขอบเขตของความเสียหาย
ว่าเข้ารักษณะพฤติกรรมในการชักชวนโดยไม่สุจริต
เช่น วงแตกแล้ว แต่ยังชวนบุคคลอื่นลงทุนต่อ

เช่นบุคคลใดก็แล้วแต่อ้างว่าจะนำเงินไปส่งแชร์แม่มณี
แต่แท้จริงแล้วเก็บเงินไว้ที่ตัวเองหมดไม่มีการนำส่งเลย

เพราะฉะนั้นมันจะมีลักษณะที่แตกต่างไปในแต่ละกรณี

เพราะการกระทำผิดทางอาญาต้องพิสูจน์ถึงเจตนา
เจตนาดูไม่ได้ฮะอยู่ในใจฮะเพราะฉะนั้นต้องดูการกระทำฮะ เข้าใจ

ทีนี้ผอค่ะในกรณีนะคะถ้าสมมุติเป็นผู้เสีย
คือเหมือนกับเข้ารักษณะที่ผอบอก
แต่เหมือนกับมันมีข้อแก้ต่างไหม
เช่นแบบก็ญาติกันทั้งนั้นก็เพื่อนกันทั้งนั้น
แหมมันก็มีค่าดำเนินการทุกคนก็รู้ทุกคนก็ยอม

คืออย่างนี้ฮะเราเราต้องมีเส้นแบ่งนะฮะ

ลงทุนตัวเองหนึ่งสมมุติว่าหนึ่งพันบาท

ในจำนวนทั้งหมู่บ้านมีญาติตัวเองอยู่หนึ่งคนสองคน
สามคนอย่างนี้เป็นต้น นะฮะมัน อืมอืม
ให้การของผู้เสียหายท่านอื่นด้วย

ว่าว่าจริงแล้วเวลาคุยกันเองอะคุยแบบไหนใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ใช่ครับข้อตกลงคือแบบไหนครับแล้วจ่ายกันยังไงด้วยครับ

ดอกเบี้ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์รวมต้นคืนนะฮะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยเอาไปให้เขาเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้นก็ไม่คืนด้วย
แล้วหลอกให้เขาถมไปเรื่อยก็มีอย่างนี้มันต้องดูลักษณะฮะ
มันเป็นลักษณะแบบไปแอบอ้างเรื่องนี้แต่ช่อโกงหรือเปล่า

คือเหมือนกับเคมเรื่องนี้แล้วเงินเข้าตัวเองหรือเปล่า

แต่สิบสองวันนี้มันจะทันเหรอคะ?

คือเรียนถามแทนใจผู้เสียหาย

มูลค่าความเสียหายเวลาพอคดีดำเนินการไปเนี่ยนะคะ
คือใครจะได้เป็นลำดับกลุ่มคนแรกคะ
คนเสียหายมากสุดคนเสียหายน้อยสุดหรือดูยังไงคะ

สารท่านจะพิจารณาความเสียหายเปรียบเทียบบรรยัตยาง

คนที่ลงเยอะก็ได้สัดส่วนเยอะ

อายัดได้เท่าไหร่ต้องไปประกอบตรงนั้นด้วยนะครับ
มันจะแน่นอนซึ่งมันคงจะไม่ได้ทั่วกันหมดนะคะ

คือลักษณะที่บอกเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจตรงกัน
คือคนลงเยอะได้เยอะคือแปลว่ามันเทียบตามสัดส่วนนะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้แปลว่าคนลงเยอะเสียหายมากกว่าน่าสงสารกว่า
ไม่ใช่ตามสัดส่วนตามสัดส่วน
แต่ทีนี้ที่จะยึดทรัพย์ได้แล้วจะเกลี่ยได้กันหมดทุกคนไหม
อันนี้ต้องทำใจรอไว้ก่อนเลยนะคะ

จนถึงตอนนี้ค่ะพอจำเป็นต้องมีการแบ่งกลุ่มไหมคะ
ว่าคนที่เป็นผู้เสียหายหรือเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นตัวการ
เช่นนะคะเช่นก็มีคนบอกว่าก็มี
ข้าราชการมีเจ้าหน้าที่หน่วยนั้นหน่วยนี้อะไรอย่างนี้นะคะ

คืออันนี้มีผลต่อหน้าที่การงานแต่ละคนไหมคะ?
คืออย่างนี้ครับผมผมยังไม่ได้บอกนะฮะว่าว่าใครเป็นผู้ทำผิด
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือมีข้าราชการไปเกี่ยวข้อง
แต่กรณีบุคคลใดก็แล้วแต่เนี่ยที่ต้องคดีทางอาญา
เนี่ยมันก็จะมีระเบียบของข้าราชการพลเรือนเอ่ย
หรือระเบียบของข้าราชการตำรวจหรือทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว
ถ้าต้องคดีหรือถูกกล่าวหา นะฮะหรือปปชชี้มูลความผิดก็แล้วแต่ ค่ะ
แต่ในชั้นนี้เนี่ยผมยังยืนยันอยู่ว่านะครับ
สิ่งสำคัญเนี่ยคือเราต้องเอาผู้เสียหายเนี่ยเข้าสู่กระบวนการสอบสวนให้ได้เร็วที่สุด
เพื่อจะได้เห็นภาพทั้งหมดนะฮะความเชื่อมโยง
แล้วก็เห็นว่ามีทั้งหมดกี่สายมีทั้งหมดกี่ทีมค่ะ
มีความเสียหายกระจายอยู่ทั่วประเทศอันนี้ต้องรีบเอาเข้าให้เร็วที่สุดครับ
เข้าใจค่ะผอค่ะยังไงอาจจะต้องรบกวนผออีก

เผลออาจจะต้องเชิญท่านมานั่งอธิบายให้เราฟังนะคะ

ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ทนายเจมส์บอกไว้เข้ารักษณะตัวการหรือเปล่า

รู้แล้วว่าเขาแบ่งยังไงแบบไหนผิดไม่ผิด
มันเวลาให้การมันบอกได้นี่ว่าตัวเองจะผิดได้แค่ไหนนะคะ
แต่อย่าลืมที่ผอบอกว่ามันสอบกันได้
ไม่ใช่แค่คำพูดคนเส้นทางการเงินก็สำคัญสักครู่ค่ะ

คือว่าทุกข้อมูลที่เกี่ยวกับคดีอาญา
คือยังคงดำเนินต่อไปจนกว่าจะถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
เพราะว่าเข้ารักษณะของ คดีพิเศษซึ่งรับแล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็การสอบปากคำนะคะที่ผอปิยสิริได้บอกไว้

ใครยังไงใครโกหกใครอะไรจะเร็วอย่างนั้นเลยคะ

เยอะมากเยอะกว่าตำรวจแล้วก็เวลาทำงานของเขาเนี่ย
เขามีแบบฟอร์มมาให้เลยติ๊กคุณเสียหายในรูปแบบไหนยังไง
จากทีมไหนนะครับแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเขาก็จะไปเช็ค
ว่าทีมพวกนี้เชื่อมโยงยังไงกับแม่มณี
คือเขาต้องเช็คเส้นทางการเงินเขาจะเช็คลำบากไหมเส้นทางการเงิน
โอ้โหเช็คง่ายอำนาจเยอะ ครับเขาเช็คหมดเลยว่าเส้นทางการเงินไปไหนบ้าง นะครับ อ่า อ่าอ่า
ใครเป็นโครงข่ายแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาจะทำเป็นแผนผังออกมาว่า
เขาเนี่ยตรงกลางคือ center คือแม่มณีใช่ไหมครับ

ไปไงต่อแล้วใครอยู่อันดับสองอันดับสาม ลงมาเรื่อยๆ
โดยเขาจะนิยามว่าใครจะเข้ารักษณะความผิดบ้าง
เช่นเข้ารักษณะตัวการแม่ขายแม่กลุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คืออยู่ที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้อยู่ที่การให้การอย่างเดียว

เกี่ยวฉันบอกไปแล้วเขาก็ยังลงอย่างนี้ไม่เกี่ยว

ถูกเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะให้การยังไงก็ได้
แต่คำให้การตรงนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นการให้การเท็จ

เพราะว่าอย่าลืมนะว่าไปให้การนี่คือไปให้การในฐานะพยานนะ

ผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดียาให้การยังไงก็ได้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
ไงฮะ ตัวเองตัวเองเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลย ไม่ได้ส่ง
สาเหตุที่ไม่ได้ส่งเพราะว่าตัวเองรู้แล้ว ว่า
ตัวเองอาจจะถูกโกงก็เลยเก็บเงินตุนตรงนี้ไว้
อันนี้ลักษณะอย่างนี้ก็ไม่รอดเหมือนกัน
ลักษณะอย่างนี้แหละที่เจ้าที่จะเป็นคนบอกเองว่าคุณคือเป็นแค่ผู้เสียหายจริงไหม
จากที่มีการโอนเงินเข้ามาว่าไปอยู่กองอยู่ตรงไหนก่อน
หรือว่ากองอยู่ตรงนี้ถ้ากองนี้ก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อย

คนแน่ใจไหมว่าเราไม่เข้ารักษณะว่าเป็นตัวการ

ว่าเราไม่ได้เก็บได้กั๊กไปหลอกไปอะไรเขา

แน่ใจไหมว่าเราไม่แบบไม่ไปหลอกใครมาไปแบบฟันส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ย
คือส่วนต่างยังไงเราก็รอรับจากกำไรวันนั้นนะคะ

เราก็จะเอาที่ไหนมาสำรองถ้าเกิดกรณีนั้นจริงอะค่ะ

เดี๋ยวก่อนจะบอกว่าข้อมูลก่อน
คือคนที่เข้าไปที่เกี่ยวข้องกับแม่มณีเนี่ย
เขาเข้าไปหาช่องทางไหนกันบ้าง

เขาก็เริ่มเข้าสู่แบบวงการบันเทิงด้วย
เขาก็เลยเหมือนแบบอาจจะเสียภาพโพสต์อะค่ะ

ค่ะแล้วก็มีกลุ่มลับอีกสองกลุ่ม
กลุ่มแรกชื่อกลุ่มมั่งมีศรีสุขบารมีเพิ่มพูน
เป็นสมาชิกอะค่ะ เป็นคนที่ไปฝากเงินอะ สี่พันห้า ค่ะ
คนนะคะในกลุ่มนี้
แล้วก็มีอีกกลุ่มนึงกลุ่มต่อยอดธุรกิจนะคะ
ก็คือกลุ่มนี้มีผู้เสียหายประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน

ช่องทางค่ะ ไลน์แรกคือไลน์ที่สำหรับฝากยอดรายอาทิตย์ แล้วก็อีก

ส่งให้ทุกคนตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าก็แล้วแต่
ว่าวันนี้มียอดร้อยเปอร์เซ็นต์ใครจะฝากก็แปะสลิปไว้นะ
วันนี้มียอด อ่า ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ค่ะ

บางวันก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาให้เหมือนเป็นโปรรายวันเลยค่ะ

วันทนี ทิพประเวช และเมธี ชินภา

ไม่มีใครเลยที่เคยเห็นชื่อนอกเหนือจากนี้ใช่ไหมคะ
มีช่วงที่เขาวงแตกเนี่ยยี่สิบสามเนี่ย

ก็เลยถ้าใครอยากเล่นต่อก็มีนะ

แล้วเคยมีใครไปขอไหมว่าชื่อใคร

แล้วก็เจ้าของบัญชีโอนเงินคืนแล้ว
คือเหมือนเป็นการจ้างค่ะ อืมอืมเอา

การกระทำความผิดเนี่ยนะครับ
เมื่อครบองค์ประกอบความผิดทางอาญาแล้วนี่นะครับ

นะครับ ต่อให้ชดใช้แล้วต้องมาก่อน

เคยได้คุยในวงกว้างไหมว่าตกลงมีชื่อบัญชีกี่ชื่อ

เมธีชินภากับวันธนีทิพเวศ

แต่ที่มีบัญชีชื่ออื่นมา
แค่วันเดียวเองที่เปิดบัญชีชื่ออื่นมาแล้วก็
โดนจับได้ซะก่อนว่าเป็นบัญชีที่ไม่ใช่ของเขา

แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะถ้าเรานับทีมเอาเท่าที่เรารู้จัก

เขามีทีมที่เราแน่เลยว่าต้องเกี่ยวอะ

เราไม่อยากเอ่ยคือว่าเราก็ไม่มั่นใจอะค่ะ

เอาเท่าที่เราคุ้นหน้าเนี่ยที่เวียนมาเห็นกันบ่อยเนี่ย

หลายคนอยู่นะคะ อืมแล้ว
แล้วแต่ละคนแล้วแต่ละคนนะตอนนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่ไหม
บางคนยังโพสต์กินเที่ยวปกติ
เหมือนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นบางคน
ก็บอกว่าตนเองเป็นผู้เสียหายด้วยค่ะ

ถามแทนกะว่าได้คืนเท่าไหร่
คุยกันไหมเอานู่นก่อนค่ะ

ก็คืออยากให้ได้มาแล้วก็จะได้ไปคืน
ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงแล้วก็คนที่ไม่รู้จัก
คนที่ไม่รู้จักก็เกือบสิบคนอยู่นะคะ
แล้วนุ่นนี่โทษนะคะกระทบกับชีวิตแค่ไหน
กระทบเยอะเลยค่ะก็คือว่าวันนี้ก็มีลูกค้าไปแจ้งความ
ก็เหมือนว่าหนูก็ทยอยโอนให้เขาแล้ว
แต่ว่าความที่เราเป็นแม่บ้านเราก็ไม่ได้มีรายได้ค่ะ
ก็คือพี่หนูขอทำงานแล้วทยอยได้ไหม
ก็คือลูกค้าก็จะขอทุกวันทุกวันแล้วหนูก็โดนโกงเหมือนกัน
หนูจะเอาที่ไหนให้ค่ะก็คือเราก็ประมาณเราก็ขอแบบขอผ่อนจ่าย
เพราะว่าเราก็โอนไปให้เขาหมดเลยเราไม่ได้เก็บตังค์ไว้
นี่คือมีคดีส่วนตัวกันกันเองด้วยใช่ไหม
เขาเพิ่งไปแจ้งวันนี้ค่ะก็เหมือนว่าเขาอยากได้ตังค์
แล้วเราไม่สามารถ support เขาได้

เพราะว่าเราก็ไม่มีแล้วคือเราออมไปหมดนะคะ
ค่ะใช่แล้วคนที่ไม่รู้จักเราเราสิบคนใช่ไหมในในสามล้าน
ก็เหมือนว่าพี่สาวหนูอย่างนี้เขาไปทำงานแล้วเขาได้
แล้วก็เพื่อนของเขาอะค่ะ
รู้จักรู้จักต่อกันมาไม่ใช่แค่ญาติพี่น้องอย่างที่บอกใช่ไหม
คืออาจจะมีคนรู้จักต่อกันใช่ไหมคะ
คือเอ๊ะทนายเจมส์ลักษณะคดีแบบนี้มันจะถูกดึงเป็นเข้าคดีพิเศษเหมือนกันไหม
เขาไปแจ้งความกันเองว่าแบบนี่ไงชวนฉันไปอย่างนี้
เอ่อต้องบอกก่อนว่าลักษณะของเขาเนี่ย
เขาอาจจะตกเป็นเครื่องมือในการกระทำผิดของแม่ทีมใหญ่
คืออย่างที่ผมบอกไงว่าแล้วแต่ว่าเขารวบรวมพยานหลักฐานได้มากน้อยขนาดไหน
บางคนไปออกตัวแทนซะเยอะแยะมากมายเนี่ยระวังนะครับอันนี้
อ่าอ่าแล้วหยกหยกหยกเจอกระทบยังไงกับชีวิตบ้างคะเนี่ยจำนวนก็ไม่น้อยเนอะ
ของหนูกระทบแค่เรื่องการทำมาหากินแล้วก็แบบกำไรต่อวันหนูค้าขาย
ก็ต้องมาใช้หนี้หมดก็คือจะไม่มีเงินเก็บอะไรแบบนี้ค่ะ

หรือว่าอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงอะ
ค่าใช้จ่ายอื่นก็ต้องแบบกระชับลงแบบให้มัน

ลักษณะเงินหมุนต่อวันนะคะกำไรได้มาเท่าไหร่หนูยกให้กับลูกค้าหมดเลย
สมมุติหนูขายของได้พันหนึ่งสองพันก็ให้ลูกค้า
วันไหนขายได้ดีมากเลย สี่พัน ก็ให้ลูกค้าหมด

ตอนนี้จากผู้เสียหาย สี่สิบ คนเหลือประมาณ สิบเก้า คน

แล้วแต่จะตอบนะคะแต่พี่เข้าใจถูกไหมว่า ส่วนใหญ่ที่เราเห็นว่าเป็น
ว่าเดี๋ยวแน่แต่กะว่าเอาวะออกทันอันนี้พี่เข้าใจถูกไหมถูกค่ะ

คือบอกค่ะ คือคุณก็กะจะเล่นเดือนเดียวเลยสิใช่ไหม

ก็คือบอกญาติญาติแล้วว่าพอแล้วนะ
ขอขอเก็บเงินขึ้นก่อนไม่เอาแล้ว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

พอแล้วจะทำแค่ธันวานะถ้าแม่มณีเขายังทำต่อปีหน้าหกสามก็แล้วแต่เขาแล้ว
แต่เราจะออกปีใหม่กันนะทุกคนก็คือคุยกับคนในครอบครัวแล้วอย่างนี้ค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมคะทั้งหมดแม้กระทั่งสองท่านนี้นะคะ
ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการให้ข้อมูลแน่นอน
แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อมูลจะแท้จริงประการใดหรือมีผลต่อตัวเอง
และกลุ่มคนอื่นมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่เจ๊ใจแล้วนะคะ
ระหว่างตอนนี้ก่อนถึงสิบห้าเนี่ยนะคะสิบห้าพฤศจิกายน
ก็ยังเป็นหน้าที่ของหน่วยงานต่างที่ยังรวบรวมได้อยู่
อย่างที่ทนายเจมส์บอกค่ะว่าเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญ
หลังจากนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราคุยอีกนะคะ